สำหรับคดีปล้นร้านทองที่ห้างโรบินสันลบบุรี
ต้องบอกว่าน่าจะเป็นข่าวดี
เพราะว่าทางตำรวจชี้แจงเลยบอกว่า
ตอนนี้ได้เบาะแสผู้ต้องสงสัย

และสามารถระบุได้ด้วยพยานหลักฐาน

เดี๋ยวเตรียมจะเรียกมาสอบปากคำแล้วด้วย ใช่
เป็นลูกผู้มีอิทธิพล

ก็ถือว่าตีวงเข้ามาแคบเรื่อย
แต่ว่าการให้ข้อมูลจากทางตำรวจ
พบตรก็ย้ำบอกว่าอยากให้ฟังจากผู้การจังหวัด

ท่านนี้ผู้การจังหวัดจะเป็นคนให้ข้อมูล
แต่ว่านักข่าวของเราก็รายงานมาบอกผู้การจังหวัด
ก็จะแถลงช่วงเช้าสักเก้าโมงเช้ารอบหนึ่ง

อืมก็ต้องตามคดีอยู่เยอะเอาเป็นว่าเอาแบบนี้ละกัน
เดี๋ยวเราติดตามไปเดี๋ยวเรามีเสียงผู้การจังหวัดเล่าให้ฟังด้วย
แต่ว่าดูความคืบหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ
นับจากวันเกิดเหตุจนถึงวันนี้คือห้าวันแล้ว

ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์โหดร้ายและโหดเยี่ยมมาก

ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผู้การเนี่ยนะ
เขาบอกเมื่อคืนมีการนำเอาหุ่นพลาสติก
ช่วงเช้าก็มีการจำลองเหตุการณ์ให้ชุดสืบสวนดูด้วย
สวมใส่เสื้อผ้าหมวกโม่งกระเป๋ารองเท้าอะไร

เพื่อเช็คระดับความสูงท่าทางการเคลื่อนไหว
เอาเป็นข้อมูลไปเปรียบเทียบกับคนร้ายและผู้ต้องสงสัย
นี่เมื่อคืนเห็นไหมคะเอาหุ่นมาอย่างนี้เลยนะ
คือหลายคนก็สงสัยไงผู้สื่อข่าวสงสัย
ท่านเอา หุ่นมาทำอะไรเนี่ยมาจำลองเหตุการณ์อะไร เอามาทำอะไร
ท่านก็เลยชี้แจงในตอนเช้าว่าเอาหุ่นมา
ก็ถือว่าเป็นยุทธวิธีให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคน

ถ้าผู้ปฏิบัติงานไม่เห็นภาพเขาก็จะทำงานกันไม่ถูก

ก็ไปจำลองจำลองสถานการณ์จำลองการแต่งตัว
ซึ่งซึ่งทำทุกคดีอยู่แล้วในคดีสำคัญต่างเราก็ปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ก็ดูเกี่ยวกับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างว่าเป็นไงบ้างนะครับให้
ให้ผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับตลอดจนผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ในในด้านต่างได้รู้
เพราะว่าคนปฏิบัติหน้าที่มันต้องเห็นภาพ
ถ้าถ้าผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เห็นภาพเนี่ย
เขาก็จะปฏิบัติทางด้านอื่นไม่ไม่ได้เต็มที่นะฮะ
ก็ให้เห็นให้ผู้ปฏิบัติได้เห็นว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับให้ให้ชัดเจน
ส่วนเรื่องของเอาหุ่นจำลองมาจำลองการแต่งกายด้วย
ก็ชี้แจงเหมือนกันนะว่ามีการสืบสวนไปถึงต้นทางเครื่องแต่งกายคนร้ายแล้ว
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุคนร้ายเพิ่งไปซื้อเสื้อผ้าวันนั้นเลยนะคะ
ไปซื้อที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในอำเภอพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี
ซึ่งเครื่องแต่งกายที่เราคุยกันว่าเป็นคนที่มีรสนิยมมีราคามีแบรนด์มียี่
เขาบอกว่าเป็นของก๊อฟคือเป็นเสื้อผ้าที่ทำเรียนแบบยี่ห้อดัง
ไปตรวจสอบมาแล้วแล้วก็เอาหุ่นที่มีลักษณะรูปภัณฑ์คล้ายคนร้าย
จำลองการสวมใส่ให้เป็นลักษณะเดียวกันเพื่อตรวจสอบหาความเป็นไปได้ด้วย
ใช่ก็คือความสูงสักไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
และจากข้อมูลการสืบสวนตอนนี้ก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่สามคน
คนแรกเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในจังหวัด
ซึ่งตำรวจสืบสวนจากท่าทางการเดินคล้ายกับการเดินของคนร้าย
คนแรกคนที่สองเป็นบุคคลมีสีที่เป็นคนในเครื่องแบบ
พักอาศัยที่ค่ายแห่งหนึ่งและคนที่สามเป็นพลเรือน
ซึ่งทั้งหมดพักอาศัยอยู่ในจังหวัดลบบุรีนะครับ
ส่วนที่มีรายงานว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจเชิญตัวผู้ต้องสงสัย
รายหนึ่งมาสอบปากคำซึ่งให้การที่เป็นประโยชน์มากพอสมควร
ก่อนจะปล่อยตัวกลับไปโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารเป็นผู้พามาเนี่ย
คือต้องบอกว่ามันมีรายงานออกมาแบบนั้น
แต่ว่ายังเป็นรายงานแบบไม่เป็นทางการ
ใช่ฮะซึ่งก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าผู้ที่ถูกเรียกมาสอบปากคำเนี่ย
เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นพยาน
หรือเป็นผู้เห็นเหตุการณ์หรือเป็นใครอะไรอย่างไร
เพราะว่าตอนเก้าโมงเช้าผู้การจังหวัดยังบอกว่า

แต่ข้อมูลในทางลับออกมาบอกว่า
มีการเรียกคนคนหนึ่งมาสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไป
อันนี้ก็ต้องรอให้ผู้การจังหวัดออกมาพูดให้ชัดเจน
เพราะตอนนี้นะคุณคือตำรวจหลายท่าน
มีเหตุผลที่ไม่ออกมาให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนมากเท่าไหร่นัก
เขาบอกว่าเพราะไอ้คนร้ายมันจะรู้ข้อมูล
และจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์
เพราะวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านหนึ่ง
เดินทางไปที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
แล้วก็หลังจากประชุมเสร็จก็ออกมาให้สัมภาษณ์

ใช่ค่ะเป็นพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผบตรเนี่ยแหละ
ก็สัมภาษณ์ด้วยท่าทีค่อนข้างดุดันเหมือนกันนะคะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการควบคุมตัว
หรือว่าออกหมายจับผู้ต้องหาเลย
กระแสข่าวจะออกไปอะไรยังไงเนี่ยขอให้ฟังจากทางการอย่างเดียวเท่านั้น

เพราะตำรวจเองตอนนี้ก็ทำทุกวิถีทางแหละ
ที่จะจับตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้
เพราะพฤติกรรมมันเฮี่ยมโหดเกินมนุษย์มนา
ถ้ายังกบดานอยู่ต้องจับให้ได้แน่นอน

แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สักประมาณสามโมงครึ่งเนี่ยนะ

พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยมันผิดปกตินะครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของปกติที่กระทำการแบบนี้
เพราะฉะนั้นตำรวจชุดที่ทำงานทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้ว

เราจะรีบแจ้งนะครับรีบดำเนินการอย่างทันท่วงทีนะครับ
ผมไม่ผมไม่ตัดสักประเด็นหนึ่งนะครับ

เพราะฉะนั้นมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
แล้วก็ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย
พยานหลักฐานเราต้องพร้อมที่จะสามารถ
นำคนร้ายขึ้นฟ้องศาลได้นะครับ
คนร้ายเนี่ยเขาก็เฝ้าดูผมอยู่นะ

เดี๋ยวผมจะตามเขาเอง
คือผู้สื่อข่าวก็พยายามถามหลายเรื่อง

เรา ตีกระชับเข้ามาว่าเป็นใครแล้วหรือยัง

ท่านบอกว่าผมไม่ตัดกลุ่มไหนทิ้งเลย
ลูกหลานคนมีอิทธิพลจะพลเรือน

แต่ขอเถอะตอนนี้ผมบอกไม่ได้

ถ้ามันรู้มันก็จะใช้ข้อมูลเป็นประโยชน์

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนี้
บอกว่าคนแบบนี้เราไม่สามารถให้อยู่ในสังคมได้
ตอนนี้ท่านก็บอกนะคะว่ามีการสอบปากคำพยานไปหลายปากแล้ว

เจ้าหน้าที่ทุกนายทำอย่างสุดความสามารถ

ตามที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกมอบหมายมาให้
แต่อย่างที่บอกค่ะทุกอย่างต้องละเอียดและรอบครอบที่สุด
เพื่อไม่ให้มีอะไรเล็ดรอดออกไปได้
และให้คนร้ายได้รับโทษอย่างถึงที่สุด

กรองบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องทางคดีออกไปได้แล้ว
กลุ่มเป้าหมายก็แคบลงมาแล้วอย่างที่เราได้รายงานไปทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องว่าคนร้ายจะเป็นใครกลุ่มไหน
โฆษกบอกว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
เพราะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งให้จับกลุ่มทุกกรณีไม่มีการละเว้น
จะเป็นใครก็ตามจะเป็นผู้มีอิทธิพลคนในเครื่องแบบ
จะตำรวจทหารมีอิทธิพลพลเรือนชาวบ้านตาสีตาสาหรือใครก็ตาม

หวังว่าอยากจะให้ประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่
และเราจะให้คำตอบกับสังคมในเร็ววันนี้

รองโฆษกบอกว่าตอนนี้คือก็ต้องเห็นใจท่านผู้การจังหวัด
เพราะว่า โดนบี้เยอะคำถามจากสื่อเนี่ย โดนบี้เยอะ
คำถามจากสังคมมันไปที่ผู้การจังหวัดเยอะเหลือเกิน
มาเป็นกระสุนแบบปืนออโต้เลย
บางทีผู้การจังหวัดอาจจะตอบได้ไม่ทัน
ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอคำตอบจากผู้การจังหวัด

แล้วก็พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองพบตรอีกท่านหนึ่ง
ที่เป็นหัวหน้าทีมของการสืบสวนในคดีนี้นะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึง
รองนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ออกมาพูดถึง
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
บอกว่าความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวคนร้ายในคดีนี้
ขอให้รอฟังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่จะเป็น สอง วันตามที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

เพราะก่อนหน้านั้นพลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้
บอกว่าก็ตำรวจก็รายงานมาเรื่อยและเริ่มมีความชัดเจนขึ้นเรื่อย
ตำรวจบอกว่า หนึ่งถึงสอง วันน่าจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุ
ผลเอกประวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแบบนี้

นายกรัฐมนตรีบอกว่าส่วนตัวเนี่ย
เห็นว่าจะไปเร่งรัดไม่ได้

ก็ได้สั่งการและกำชับให้ทางตำรวจทำงานอย่างเต็มที่

ว่าเดี๋ยวผมจะไปเร่งรัดก็ไม่ได้
เขาก็ต้องทำไปตามพยานหลักฐาน

ทุกขั้นตอนในคดีนี้ก็เหมือนกับคดีทั่วไป
แต่คดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสังคมให้ความสนใจแต่การที่สื่อเนี่ย
มันเผยออกไปความเคลื่อนไหวมันเผยออกไป

และจับผู้กระทำผิดจริงไม่ได้

จะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
ทีมันก็กดดันเจ้าหน้าที่เหมือนกันให้เขาทำงานด้วยด้วยความโปร่งใส นะเดี๋ยวก็กลายเป็นไม่ ไม่ไม่ใช่ ไม่ได้คนทำความผิดจริงๆมาอะไรมาผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตร

กล่าวถึงความคืบหน้าการจับกลุ่มคนร้าย

ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมา
ว่าเป็นผู้ร้ายตัวจริงหรือไม่
ขณะนี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัย

มีคนหนึ่งนะที่เป็นคนในเครื่องแบบนี้นะฮะ

เพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าคนในเครื่องแบบนั้น

เป็นทหารเป็นตำรวจ

ฉะนั้นต้องรอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ให้
รายงานมาซะก่อนนะครับ

เกี่ยวกับคดีชิงทองที่ลบบุรี
ที่วันนี้ได้มีความคืบหน้าออกมา

เราก็จะพยายามเอาความคืบหน้าล่าสุด
รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ

กลัวหนีไปไกลแล้ว ใช่กลัวว่าถ้านานเกินกว่านี้เนี่ย

แต่ก็เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ